แรกที่ต้องอัปเดตนะคะจู่ก็งานเข้าสำหรับใบเฟิร์นพัสกรนะคะ
เรียกว่างานเข้าต้อนรับวันวาเลนไทยกันเลยทีเดียว
หลังจากที่ตัวเธอเองเนี่ยเปิดตัวหวานใจในวันวาเลนไทยวันแห่งความรัก
ก็มีคนเข้ามาแฉใต้โพสต์นั้นเลยค่ะ
คือจู่เนี่ยมีคนออกมาแฉบอกว่าฝ่ายชายมีแฟนอยู่แล้ว
คบมาเป็นสิบปีแถมยังไม่ทันได้บอกเลิกจู่ๆก็มาเปิดตัวว่าคบกับใบเฟิร์นเฉยเลย
แล้วก็ประกาศกล้าวนะคะให้เอารถเอากุญแจบ้านแล้วก็มาขนเสื้อผ้าออกจากบ้านไปให้หมด
พอมีข่าวแบบนี้ปุ๊บทีมข่าวของเราค่ะพยายามติดต่อน้องใบเฟิร์นและผู้จัดการส่วนตัว
ขอบคุณสำหรับกำลังใจยังช็อกเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าใจพร้อมกว่านี้จะออกมาให้สัมภาษณ์
ขณะที่ฝ่ายชายคุณเจโม่เองนะคะก็ได้โพสต์ข้อความยอมรับว่าเป็นความผิดของเขาทั้งหมดและขอโทษทุกคนที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องแย่แบบนี้
โม่เนี่ยโพสต์เอาไว้เมื่อช่วงประมาณ สามสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเลิกหลังจากที่เห็นโพสต์ปุ๊บ เลิกเลยทันทีระยะ เวลาในการคบกันก็คือสิบปีส่วนตัวใบเฟิร์นเองเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องนะคุณ ผู้ชมอย่าเพิ่งไปดราม่าอย่าเพิ่งไปถล่มนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรารอความเคลื่อนไหวของทางด้านใบเฟิร์นอีกที นึงดีกว่าเนาะ อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม เออ ก็เนียน ๆ ดีเนาะ